ฝ่ายแดงขวัญใจมวยเมืองชน
ซ้ายนำขวาตามเกี่ยวล่างสับบน
คว้าเป็นหนึ่งปออ่าวทะเลบางเสร่
และฝ่ายน้ำเงิน มวยฝีมือชื่อกล้องจากบูรพาทิศ
ศอกหนักเตะแรงแข้งพระการ
ชนะชัย สุดสาครมวยไทยยิม
ครับ

เป็นหนึ่งปอ่าวทะเลบางเสล่
ชื่อรัฐเกตพงศ์สะแก้วอายุ ยี่สิบ ปี

ชกมาแล้ว สี่สิบเอ็ด ครั้ง ชนะ สามสิบเอ็ด แพ้ เก้า เสมอ หนึ่ง ฟอร์มครั้งหลังแพ้คะ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินชนะชัยสุดสาครมวยไทย
ชื่อจริงชนะชัยทองทิพย์อายุ สิบเก้า ปี เป็นชาวจังหวัดชลบุรี
ชกมาแล้ว หกสิบ ครั้ง ชนะ สี่สิบห้า แพ้ สิบสี่ เสมอ หนึ่ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนปืนกลไฟต่อสุรัตน์ที่เวทีมวยพัทยาครับ
แม่เป็นนักชกเป็นศึกสองภาคเลยครับ จากขอนแก่นกับชลบุรีนะพี่ชัยนะ ครับ ใช่ครับ

วันนั้นเป็นทางด้านของมุมน้ำเงินเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นชนะไป
วันนี้มาชกกันที่เวทีกลางนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
กรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ อาจารย์ไพฑูรย์กบกลางครับ
โอ้โหเปิดหัววันนี้ครับวันเด็กแห่งชาติก็จริง
แต่ว่าแม่มวยบนเวทีนี่ไม่เด็กนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับ
ตัวใหญ่กว่าผมกับพี่ชัยอีกนะ เออ วันนี้ มวยของเราเกือบทุกคู่นะครับ
เป็นมวยใหญ่ครับมวยใหญ่ ครับยกเว้นคู่เอกนะ
คู่เอกหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ห้ามพลาดนะครับ

เป็นมวยต่างศึกต่างสายนะครับคู่นี้
ฝ่ายแดงนะครับ สมชายมิตซูครับ
เป็นฝ่ายถอดมงคลให้ฟ้าเป็นหนึ่งครับ
ส่วนน้ำเงินก็เป็นในทีมงานของ สุดสาครสอกลิ่นมีนะครับ
วันนี้เจ้าตัวก็มาด้วยครับอยู่ที่มุมครับ
ติดตามกับพี่บุ๋มและพี่ป่าครับ ไปบนเวทีครับนี่
เป็นคู่เปิดหัวครับวันเด็กแต่น้ำหนักมันไม่เด็กนะพี่ป่า
น้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ฟ้าเป็นหนึ่งปอนด์เอาทะเลบางเสล่แดง
น้ำเงินชนะชัยสุสาครมวยไทยยิม
ย้ำท่านผู้ชมนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
ท่านผู้ชมครับพบกันทุกๆวันเสาร์นะครับ
ตั้งแต่ สามถึงห้า โมงเย็นเป็นต้นไปครับ
ไทยรัฐทีวีทำการถ่ายทอดสดพี่ปะ
เอาละครับมาดูเกมของมวยคู่แรกวันนี้ครับ
รุ่นใหญ่ครับไว้ใส่กับต่างชาติ
โอ้โหซ้ายตรงครับหมัดนี้
ฟ้าเป็นหนึ่ง ร้อนเร็วเลยนะวันนี้ฟ้า
ซ้ายกับขวานี่สนุกแน่นอน
ฟรีคิกเข้าไป หลุดหลุดลูกนี้
เขินนะลูกนี้มันไม่เจ็บมันเขิน
ไม่ได้นะอาวุธออกมวยใหญ่นี่แต่ละอย่างมันหนักหน่วงรุนแรงมีสิทธิ์นับน็อกตลอดเวลา
ช้าหน่อยเดี๋ยวเวลาโดนแล้วมันหนักไงหนักแน่นแต่นิ่มนวล
ฟ้าเป็นหนึ่งค่อยขยับเข้าหาครับซ้ายเจอแข้งขวาติดบัง
วันนี้มีสุสาครสอกินมีคุมมาด้วยนะกางเกงสีน้ำเงิน
เมื่อสักครู่นั้นฟ้าเป็นหนึ่งนี่ใช้รูปแบบแบบลอลิงไต่ลาวเลย
ขึ้นจับข้างบนเลย เหมือนวังจันทร์ชกกับเพชรดำสมัยก่อนเลยแบบเนี้ย เรียนแบบเรียนแบบ เขาเขาเรียนเรียนแบบ ค่อยๆขยับเข้าหาด้วยความมั่นใจครับฟ้าเป็นหนึ่ง
กว่านิดนึง แต่ว่ามีกรรมการบนเวทีมีเล็กนะ
กรรมการตัวเล็กกว่า ใช่เล็กกว่า

เป็นเกมในยกแรกนะครับไม่ต้องอ่านใจไม่ต้องดูเชิง

มีสิทธิ์มีสิทธิ์พยายามดึงเหลี่ยมครับ

สะนี่ครับแข้งซ้ายเสียงดังฟังชัดมาก โอ้โห แม่ ถ้าเปิดทีวีอยู่ครับบ้าน
ใครนี่ได้ยินชัดเจนเลยเต็มท้องเลยนะลูกนี้เต็มเต็ม นี่แหละมวยใหญ่เวลาออกอาวุธกัน
สนุกดุเดือดตื่นเต้นมันเล้าใจนะ

หมัดซ้ายตรงแข้งซ้ายตาม

ละครับ เกมเริ่มเข้มข้นครับ
แค่เพียงยกแรกนี่เริ่มสนุกแล้วล่ะครับ

ชนะชัยนี่ยังเก็บอาการอยู่นะโดนเข้าไป

บ่อยๆมีสิทธิ์ยุบได้นะครับ
หมัดซ้ายตรงลุ้นที่วงใน

กางเกงสีแดงเห็นเลยครับ
ไม่จะไม่แจ้งนะแข้งขวาเตะโต้ด้วยซ้ายครับ
ฟ้าเป็นหนึ่งเจอหมัดขวา

กะดักบวกแม่นเลยนะพี่ปะหมัดเนี่ย
ลูกนี้เจอแข้งขวาสวนคืนหมัดขวาตรง

สนุกแล้วแบบนี้พี่ป่าอาจจะไม่ครบยก

ต้องเร้าใจต่อยกันมันต้องแบบนี้

ยี่ห้อวันทรงชัยไม่ทำให้พี่น้องแฟนผิดหวัง
มีศอกสั้นเข้าไปอีกหมด ยกที่หนึ่งหมดยก

ท่านผู้ชมครับไปบนเวทีนะครับนี่เป็นการ

อาวุธนี่ออกแต่ละแข้งนี่แน่นด้วยเอาไว้รับแขกต่างประเทศเนี่ยรุ่นนี้
ยังอีกยาวยังอีกไกลครับหนทางเข้าสู่เส้นชัยขยับเดินซ้ายจัดจ้าน
มัดโอ้ยเจอฮุกซ้ายผวา เหมือนกันนะครับฟ้า เป็นหนึ่งคูณคูณ
คู่นี้นอกจากมีแข้งแล้วนี่อาวุธในนี่ใช้ได้นะครับทั้งหมัดทั้งศอก
สายหลุด เปิดโต้ มา หลุดบ่อยๆไม่สวยแน่อย่างนี้เปหมอรอได้เลยนะครับ
คู่นี้ การออกอาวุธสวยงามนี่ต้องมองไปทางทางชนะชัย น้ำเงินนะครับ มา
แต่ละดอกแต่ละเม็ดนี่อันตรายครับหวาดเสียวทั้งสิ้นทั้งคู่ด้วย

แต่เวลาหลุดแล้วแม่ดูมันหลวมไปนิดนึงครับฟ้าเป็นหนึ่ง

จังหวะรอออกซ้ายไหม

แข้งขวาคอยใส่แข้งขวาคอยเตะครับ

รอรอจังหวะสองบวกเลยตอนนี้
สนุก แน่นอน ซ้ายขวาโอ้โหเต็ม
โอ้โหนี่แหละครับแข้งขวาติด
วงในค้ำจับตี

จังหวะแบบนี้แม่มวยไทยนี่
เหลี่ยมหนึ่งโอ้โหแหลมเฟี้ยวเลยลูกนี้สวยโอ้

ดูเดือดเข้มข้นตื่นเต้นร้าวใจแล้ว

เกมนี้วัดกันที่ความแข็งแกร่งการฟิตซ้อม

ใครหยุดเดินครึ่งแก้วนี่แพ้เลยนะคู่นี้
โอ้โหใส่กันแบบเจ็บๆทั้ง สิ้นครับโอ้โห

นิดนึงหักซ้ายจังลำแต่งขวา

ไม่ถูกแข้งซ้ายศอกซ้ายเรียบร้อย
นี่ไงบอก ท่านผู้ชม แล้วว่าหมัดกับศอกนี่ต้องระวังเรียบร้อย เลย
สุดท้ายแล้วพลาดจนได้
สถานการณ์ไม่มีลูกนี้นี่ฟ้าเป็นหนึ่งอาจจะลำบากแล้วนะพี่ป่า

ไอ้เข้มาไหมวันนี้ไอ้เข้ เหมือน เดิม มา สิ มารอจ่ายเงินอยู่แล้ว
ดูเดี๋ยวดูมีภาพช้าไหมเดี๋ยวดูเลยนะครับว่าโดนยังไง

เนี่ยท่านผู้ชมดูอีกมุมหนึ่งดูปั้งขึ้นก้านคอก่อนนะครับ

เนี่ยครับสลบกลางอากาศเรียบร้อยเลยครับ
ฟ้าเป็นหนึ่งปอ่าวทะเลบังเสล่

ฉลองวันเด็กด้วยการน็อกไปเลยครับศึกยอดมวยไทยรัฐ

นี่เป็นการชกในยกที่สองแล้วนะครับ
ยกแรกนั้นใส่กันเข้มข้นโอกาสนับน็อกแตกนี่เกิดขึ้นเลยนะครับ
ยกแรกนั้นฟ้าเป็นหนึ่งแดงนี่วางแข้งซ้ายจังสามที
ช่วงปลายยกเกงสีน้ำเงินนี่ชนะชัยเริ่มตอบโต้สวยแล้วพี่ป่า
แม่แล้วเป็นใส่กับขวาใส่กันสนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม
คนละทางแบบนี้หันหน้าเข้าหากันได้เลย
แข้งขวาครับรับเต็มเต็มครับ
ไม่มีขี้เหนียวเลยนะอาวุธนี่ออกแต่ละแข้งนี่แน่นด้วย

ยังอีกยาวยังอีกไกลครับหนทางเข้าสู่เส้นชัย
ขยับเดินซ้ายจัดจ้าน
มัดโอ้ยเจอฮุกซ้าย

ออกแต่ละอย่างแต่ละดอกแต่ละเม็ดเนี่ย
ตรายครับหวาดเสียวทั้งสิ้นทั้งคู่ด้วย

แต่เวลาหลุดแล้วแม่ดูมันหลวมไปนิดนึงครับ

แข้งขวาคอยใส่แข้งขวาคอยเตะครับ

รอรอจังหวะสองบวกเลยตอนนี้

วงใน ค้ำ

ตีไปเรื่อยครับฟ้าเป็นหนึ่งต้องตี

จังหวะแบบนี้แม่มวยไทยนี่
เหลี่ยมหนึ่งโอ้โหแหลมเฟี้ยวเลยลูกนี้
โอ้ซ้ายคืนมาบวก

ตื่นเต้นเร้าใจแล้วยกสองกว่า

ใครยุบใครเหี่ยวใครหมดแพ้ทันทีครับ

ใครหยุดเดินครึ่งแก้วนี่แพ้เลยนะคู่นี้

เน้นที่หมัดซ้ายจะรับแข้งขวา

นี่ไงบอก ท่านผู้ชม แล้วว่าเรียบร้อย เลย
หมัดกับศอกนี่ต้องระวัง
สุดท้ายแล้วพลาดจนได้

โอ้โหไอ้เข้มาไหมวันนี้ไอ้เข้
มา สิมารอจ่ายเงินอยู่แล้ว เหมือนเดิม

แบบหลวมไปนิดด้วย นะครับ สำหรับฟ้าเป็นหนึ่งนะ มันก็บอกแล้วว่า
หมอรอทำงานได้ เลยดูการ ออกอาวุธแล้วนี่ รอทำงานเลย
มันนับน็อกแตกนี่มันเห็นชัดเจนอะเดี๋ยวชมภาพช้าแล้วก็โดนยังไงศอกสั้นๆเลย

อย่างนี้เขาเรียกว่าล้มทั้งยืนเนี่ยสลบกลางอากาศเลยเนี่ยเวลาบวกเข้าไปเห็นเลยครับ เพราะดูการออกอาวุธแล้วมันหวาด
เสียวทั้งคู่เลย นะ โอ้โห เจียนอยู่เจียนไปทั้งคู่นะครับเนี่ยท่านผู้ชมดูอีกมุมหนึ่งดูปั้งขึ้นก้านคอก่อนนะครับซึมนิดหนึ่งศอกสั้น เนี่ยครับสลบกลางอากาศเรียบร้อยเลยครับฟ้าเป็นหนึ่งปอเอาทะเลบางสะเล
ตื่นเต้นเล้าใจตั้งแต่คู่แรกเลยนะครับวันนี้วันเด็กด้วย
ฉลองวันเด็กด้วยการน็อกไปเลยครับศึกยอดมวยไทยรัฐ